ช่วงนี้เช่นเคยนะคะได้เวลามาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวง
วันนี้พูดคุยกันกับสองท่านค่ะ
แล้วก็คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยรวมถึงเช้านี้ด้วยนะครับ ถือว่าก็สดใสนะครับ

แต่เมื่อวานนี้ต่างดัชนีหุ้นไทยเนี่ยบวกไป สิบสาม จุด สิบสาม จุดครับ
ก็ volume trade นี่อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน

สูงนะปกติก่อนหน้านี้นี่ดูกังวลก็อยู่ประมาณ สามสี่ หมื่น
ตอนนี้กลับมาอยู่ระดับบนอีกแล้ว
ก็กลับมาเทรดคึกคักกันช่วงปลายปีอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่น่าจับตาก็คือต่างชาติยังคงเน็ตขายสุทธิอยู่นะครับ
ก็คือเงินยังไหลออกจากประเทศไทยอยู่นะครับ
ต่างชาติซื้ออยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าล้าน
หมื่นล้านนะ ก็คือขายไปตลอดเลยนะ ออกไปต่อเนื่องกันตลอด
ขายออกตลอดนะครับ เพราะว่าเงินก็จะไหลกลับไปสู่ฝั่งอเมริกัน

เนื่องจากสภาวะตลาดเริ่มมีการคลายความกังวลแล้วจะสิ้นปีแล้ว
จริงเนี่ยเอาประสบการณ์ส่วนตัวนะ
ที่บ้านเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปหาทองคำแท่งหาไม่เจอ
ซื้อเก็บเป็นทองแท่งไว้แต่หาไม่เจอ เป็นทองแท่งไว้ หาไม่เจอ
หายไปเลยนะตีลอ สไปเลยนะครับ โอ้โห
อย่างนี้ถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการลงทุนในในสินทรัพย์ที่เป็นลักษณะ
เขาเรียกว่าเป็น physical ก็คือถือทองแท่ง จริง ถือทองแท่งจริง
ก็มีความเสี่ยงเรื่องการสูญหาย การรักษานะครับ
แต่นี้ผมเห็นทองคำราคาต่ำจริงก็มองนะ
เพราะว่าถ้าเกิดลงทุนระยะยาวหน่อยเนี่ยก็อยากมีทองคำอยู่ในพอร์ตเหมือนกัน

ก็เลยหาไม่เจอนี่คือเครียดมากนะ
สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวไปซื้อกองทองคำดีกว่า
ซื้อเป็นกองทุนดีกว่า ไม่หายแน่นอน ใช่ ไม่หายแน่นอน
แต่ทองคำเนี่ยต้องลงทุนยาวๆไหมครับน้องมาร์ค
โอ้โหผมว่าทองคำเนี่ยจริงๆถ้าเกิดใครจะมาเก็งกำไรสั้นๆในทองคำ

แต่ว่าถ้าเกิดถือไปในระยะยาวแล้วก็เอาทองคำมาเป็นตัวที่ช่วยลดความเสี่ยงพอร์ต
คือทองกับหุ้นมันมักจะไปคนละทางกันอยู่แล้วนะครับ
เอามาช่วยลดความเสี่ยงพอร์ตระยะยาวน่าจะน่าสนใจนะ
น่าสนใจนะถือยาวๆไปหน่อยนะสักห้าปีนะครับ
กลับมาดูต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ดาวโจนส์เนี่ยโอ้โหก็พุ่งฉิวไปแล้ว

ยังปรับตัวขึ้นเรื่อยเลยนะฮะ
และเช้าวันนี้นะครับตลาดนิเกอิบวกไปสามร้อยกว่าจุดแล้ว
โอ้โหญี่ปุ่นช่วงที่ผ่านมาสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับผม
นะครับเพราะว่ากลุ่มพลังงาน ปีนี้น่าจะมาแล้วนะ
เพราะว่าน้ำมันนี้เริ่มกลับมายืนเหนือห้าสิบเหรียญได้แล้ว

พี่เน็ตวันนี้วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง วันพุธสิ้นเดือนเงินเดือน

คนที่ทำงานในเขตตัวเมืองนะครับ
เวลาเงินเดือนออกปุ๊บเราลองไปดูตามร้านอาหารในห้างนะฮะ

จะเป็นจะเยอะเป็นพิเศษเลยในช่วงสิ้นเดือนนะครับ

เวลาคนเราได้เงินเดือนออกมาปุ๊บเนี่ย อืม

ให้รางวัลชีวิต นะครับอ่า ต้อง
จริงต้องบริหารจัดการหน่อยไหม

เป้าหมายพื้นฐานของคนไทยทุกคนนะครับ
เวลาที่เกิดทำงานใช้ชีวิตมาแล้วเนี่ย

เงินเดือนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยบาทอะ ง่ายๆใช้จ่ายเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม อย่าให้เกินนะนะครับ ครับครับ อ่า นะครับอย่าให้เกินนะ แต่ว่าผมว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะใช้เกินครึ่งนะฮะไปกับการ อุปโภคบริโภคใช่ครับพี่ เนทลองคิดดูฮะเราตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โห ส ลึมสลือนิดๆอาจเดินผ่านร้านกาแฟ ก็แวะสักแก้วหนึ่งนะครับ ห้า สิบถึงหกสิบ นะ ใช้อะไรบ้าง น้องมาร์ค โอ้โห สักแก้วหนึ่ง ถ้าใครแบบชอบสตาร์บัค
โอ้โหก็แก้วหนึ่งหลาย ตังค์ นะฮะกลางวันนะครับทานข้าวเสร็จแหมก็แก้วหนึ่งหลายตังค์นะ

เดี๋ยวหลับ อีกแก้วหนึ่ง ตอนบ่ายใช่ไหม

มันจะมีเรื่องที่ทำให้เราอยากจะเสียตังค์เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นอืม
อยากจะได้เงินล้านแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้มันได้ล้านหนึ่ง โอ้โหวันนี้น้องมาร์คมีวิธีง่ายๆ
มาฝากท่านผู้ชมไหม รวบรวมวิธีการเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่งนะครับ
มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ วิธี แรกฮะ ไม่มีใคร คิดถึงครับผม ไม่เชื่อฮะเก็บเงินวันละบาท วิธี ที่หนึ่ง ง่ายที่สุด อืม

จะใช้เวลาประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ปี

น่าจะต้องไปใช้อีกหลายชาติเลย

ใช้เวลานานมากกว่าจะได้ล้านหนึ่งนะครับ
เนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือเงินที่เก็บ
ระยะเวลาที่เก็บด้วยนะครับทีนี้อีกอันหนึ่ง

สมมุติแก้วหนึ่งร้อยกว่าบาทใช่ไหมฮะวันหนึ่งทานสองแก้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนจากเก็บเงินวันละหนึ่งบาทนะครับ
มาเก็บวันละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทโดยประมาณ

ก็จะใช้เวลาเพียงประมาณสัก สิบหก ปีครับพี่เนท

แต่ทีนี้บางคนคิดว่าโอ้โหสิบหกปี
สมมุตินะตอนนี้อยู่วัยกลางคนแล้ว นะครับอืม

ใช้นะฮะเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าโอ้โหมันนานไป

ถ้าเกิดว่าท่านลงทุนเก็บเงินนะครับเดือนละ ห้าพัน นะครับแต่ว่านอกจากจะเก็บไว้ในออมสินธรรมดาธรรมดานะครับ อ่า เอาไปลงทุน นะครับให้มันได้ผลตอบแทนอย่างน้อยสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีSaving หรือบัญชี เงินฝากออมทรัพย์ธรรมดา อืม
ตัวนี้หาไม่ยากนะ หาไม่ยากฮะสามเปอร์เซ็นต์ถือว่ายังมีให้เลือกอยู่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควร
พันธบัตรรัฐบาลก็น่าจะใช้ได้ นะใกล้ๆ สามเหมือนกัน อ่า หุ้น
หุ้นกู้นะครับหรือว่าพวกตราสารหนี้ต่างยังพอมีอยู่
นะครับ ก็คือง่ายเก็บวันละ๑หกสิบเจ็ดบาทเดือนละ ห้าพัน เอามาลงทุนให้ได้ผลตอบแทนปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์

ปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไวมาอีกนิดนึงนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดบางคนบอกว่าแหมมันมีตัวเลือกที่มันตื่นเต้นกว่านี้ไหมคือ

เดี๋ยวไม่ทัน ห้าพันเนี่ยลงทุนได้
ควรจะมีการเพิ่มเงินลงทุนในแต่ละปีด้วย
ด้วย นะครับอย่างปีนี้เนี่ยปีแรกเราเริ่มเก็บเงินใช่ไหมฮะเราลงออมวันละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับเราอาจจะเพิ่ม สิ้นปีปุ๊บเงินเดือนปรับขึ้นปุ๊บ อ่าเงินเดือนขึ้นนี่ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไป
งทุน ก็จะได้ระยะเวลาที่สั้นลงไป เอามาลงทุนต่อ ใช่ครับ อย่างวันนี้ ร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าอาจจะ ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับ เพิ่มปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วลงทุนได้ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี
วิธีนี้จะใช้เวลา สิบเอ็ด ปี เก้า เดือน
โอ้โหเวลาจะลดลงไปอีกนะนี่เป็นสาระดีใช่ไหมน้องมาร์ค
วิธีการเก็บเงินออมนะแต่สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดกันว่า
ทำยังไงให้เพิ่มผลตอบแทนได้อีก เพราะว่าจะช่วยลดระยะเวลาลงไปได้อีกอืม
เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดในสัปดาห์หน้าครับว่า สามเปอร์เซ็นต์ต้องลงทุนในไหน
แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยทุกท่านสามารถวางแผนเก็บเงินล้านหนึ่งได้อย่าง
ไม่ยากเย็นนักเท่าไหร่ครับช่วงนี้กลับไปที่ห้องส่งครับผม
ค่ะขอบคุณคุณสินทนันแล้วก็คุณปริพันธ์ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเก็บเงินล้านกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อย
จะได้มีเงินล้านกันในช่วงเวลาที่ได้ใช้ด้วยนะคะ